สวนสัตว์ล่ะเป็นยังไง ความสุขรายรอบตัวเลยทีเดียวนะคะ โอ้โฮ
ยิ่งเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่ที่เขามีสัตว์หลายชนิดเนี่ยน่าสนใจ
แล้ววันนี้เขาเปิดให้ชมฟรีด้วยค่ะ

พี่น้องลูกหลานต้องดีใจแน่นอนนะคะ
ก็เลยพามาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละ
เพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมอยู่เนอะ
ผู้ปกครองก็พาลูกหลานเนี่ยมาเที่ยวชมสวนสัตว์เที่ยวชมสัตว์ในสวนสัตว์แห่งนี้
ซึ่งต้องบอกว่าเขามีกิจกรรมพิเศษเอาใจเด็กด้วย
ต้องบอกว่าเด็กแค่ไหนล่ะเขามีเกณฑ์ค่ะ
เด็กที่สูงไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตร
สามารถเที่ยวชมฟรีตลอดทั้งวัน

ดังนั้นจึงทำให้มีนักท่องเที่ยวสนใจมาเที่ยวเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนั่นแหละ
ก็เลยมีคนมาในวันเดียวประมาณสัก ห้าพัน คน เยอะเหมือนกัน เยอะ
แต่เขาก็ไม่ได้มาแออัดอยู่อะเนาะเขากระจายเดินไปตามมุมต่าง
โดยส่วนที่ได้รับความสนใจมากเลยนะคะก็คือส่วนจัดแสดงฮิปโป
แล้วก็มีส่วนจัดแสดงเสือนะคะแล้วก็มุมอื่นอีกมากมายก็ไปถ่ายรูปกัน
นอกจากนี้นะจุดหนึ่งที่คนชอบไปดูก็คือเต่าค่ะ
เต่าอยู่ในอควาเรียม เออก็ไปดูความแปลกของมัน ค่ะ
ความน่ารักของมันซึ่งตลอดการชมสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย
เขาก็มีความรู้เนอะมีแปะข้อมูลอะไรต่าง
เป็นสัตว์อะไรมาจากไหนเป็นพันธุ์อะไรให้เราได้ไปเสริมความรู้กันด้วย
แล้วก็ทำให้น้องได้เพลิดเพลินนะ
เด็กกับสัตว์เนี่ยเป็นของคู่กันจริง
ใช่เหมือนเป็นเสริมประสบการณ์เด็กด้วยเนาะ
เขาก็จะมีความสุขที่ไปเจอสัตว์ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น
ทุกวันนี้บางทีผู้ใหญ่อย่างเรายังไม่เคยเห็นสัตว์บางตัวเหมือนกันนะ

เพลินเหมือนกันนะคือจำได้ว่าสัปดาห์ก่อนหลานไปสวนสัตว์ ค่ะ

พาไปดูเนี่ยลิงวิ่งหลานตะโกนเลย

แล้วก็มดมดให้ดูข้างหน้า

ใช่เขา ก็มีจินตนาการของเขา ค่ะ
น่ารักเปิดประสบการณ์ในช่วงปิดเทอมกันด้วยนะคะ